แต่ก็ต้องยอมรับคุณผู้ชมเรื่องของการสั่งอาหงอาหาร
ก็ได้รับความนิยมมากในช่วงโควิดสิบเก้าระบาดกันอยู่ใช่ไหม
ที่เราอาจจะต้องมีการปรับตัวกันนิดนึงด้วยนะคะ
แล้วแอปพลิเคชันยอดฮิตที่หลายคนใช้แล้วคุ้นเคยและรู้จักกัน
คือจะมีมาส่งอาหารให้คุณเลือกร้านต่างได้ใช่ไหมคะ
นอกจากคุณจะได้ทานอาหารแสนอร่อยแล้ว
คุณยังได้อิ่มตาอิ่มใจด้วย
วันนี้บอกเลยดิฉันขอเอาใจสาวหน่อยก็แล้วกัน
เพราะเราจะพาไปปักหมุดหนุ่มแกรปแบบสุดหล่อเลย
จัดมาให้แบบสี่ภาคเลยไปชมกันค่ะ
อ่าดูตัวจริง

มา มา

ตลอดข่าววันนี้เป็นเรื่องราวฮือฮาจากโลกออนไลน์
อย่างทวิตเตอร์ที่เกิดแฮสแท็กแกรปหล่อบอกต่อ
จนสาวแท้สาวเทียมทั้งประเทศเรียกร้องอยากให้มาส่งอาหารที่บ้าน
หนุ่มเหล่านั้นเป็นใครบ้างตามไปปักหมุดกัน
โดนโดนใจอยู่ใกล้ๆของอบอุ่นดี
ล่างชื่ออะไรอะคะ ชื่อเสือครับ
เสืองืออยากโดนข้าวยาวงืองืองือ

ที่จังหวัดเชียงใหม่กับหนุ่มเฟรมรณชัยไฮคำ
หรือบางคนเรียกพี่เสืออายุ ยี่สิบ ปี
หนุ่มนักศึกษาหน้ามนต์ที่ใช้เวลาว่างมาขับแกรปส่งอาหาร
พร้อมกับรอยยิ้มละมุนให้กับลูกค้า

หล่อที่สองขอลงใต้

ที่มีดีกรีเป็นช่างภาพแห่งเมืองหาดใหญ่
ไก่อร่อยรอยจังหู
อย่างหนุ่มบอยอัศนัยจันจำรัฐ

จากหนุ่มบอยจะชื่นชอบการถ่ายภาพเป็นชีวิตจิตใจแล้ว
ยังหาเวลาว่างมาขับแกรปส่งอาหารให้สาวอีกด้วย
หล่อที่สามขอไปที่อีสานกันบ้าง
ไปเจอกับหนุ่มลูกครึ่งหน้าคมคิ้วเข้มหลานย่าโม
โจเซฟกล้องพบคิดการอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
นอกจากจะใช้เวลาว่างมาขับแกรปแล้ว
หนุ่มโจเซฟยังแบ่งเวลาไปเป็นพ่อค้าแซ่บ
ขายลูกชิ้นปลาระเบิดอีกด้วย

สาวพร้อมสนับสนุนเต็มที่เลยจ้า
และหล่อสุดท้ายอยู่ที่ภาคกลาง
ขอเอาใจสาวที่ชอบสาวเท่กันบ้าง

แต่ความเท่ไม่น้อยหน้าใครเลย
กับมุกวารินถาวรประดิษฐ์

คนนี้ติดโผล่มาด้วยเสน่ห์เต็ม

พออยากส่งต่อความสุขให้ลูกค้า

แม่น่ารักจริงๆจ้า สื่อความรักมาทางออนไลน์ ฝากหัวใจเก็บเอาไว้ให้คนดี ส่งทางเฟซทางไลน์ทั้งไอจีฝากหัวใจของพี่เก็บ

อยากสั่งอาหารมีหลายเมนูน่ารับประทาน

ชอบทุกภาคเลือกไม่ได้เลย

ได้ข้อความมาหลากหลายข้อความเลยคุณผู้ชม
วันนี้เราปักหมุดรวบรวมบรรดาแกรปหล่อ

แต่จริงแล้วเราไม่สามารถเลือกได้นะคะ
ว่าจะให้ใครมาส่งเราแต่เราสามารถเลือกอาหารได้

เพราะเราให้คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกเราว่า
อยากจะให้คนดังคนไหนมาส่งอาหารให้กับเรานะ